นิดนึงนะคะเจาะแจ๊ริมจอวันนี้ค่ะ
ขอต้อนรับเทศกาลสงการไปเลยแล้วกัน
ถ้าใครคิดจะไปเล่นน้ำวันนี้เรามีเคล็ดลับในการป้องกันตัวเอง

มีความเป็นไทยบุคลิกไม่ซ้ำใครแบบเก่งทัชยะ
จะร้องจะรำงานวัฒนธรรมก็ต้องมีนึงเก่ง
เพิ่มความขลังให้กับงานอีเวนต์ตลอด

เตรียมตัวมาอย่างดีไม่มีพลาด
ก็โควิดมันระบาดบานปลาย
จะร่วมกิจกรรมก็ต้องดูแลตัวเองนิดหนึ่ง
เพื่อความสบายใจปลอดภัยไว้ก่อนจ้า
เดี๋ยว

นึกว่าเล่นเกมโชว์กดรัวไม่เว้นวัก
โควิดเข้าไม่ทันแล้วจ้ะพี่จ๋า
ใดคือต้องตั้งสติก่อนร่วมกิจกรรม
เล่นน้ำสงกรานได้แบบไม่เดือดร้อนตนเองและผู้อื่นนะคะ
นัดหน่อย

โอ้โหฉีกขนาดนี้ไม่ไหวนะคะโดนสาดน้ำก็หายพอดีเลย
แต่แบบนี้นี่โควิดไม่ได้กินนะจ๊ะบอกเลย
เป็นมือเปื่อยแทนก่อนแซวเล่น